คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์คนร้ายนะคะ
ลักลอบเข้าไปพ่นสีใส่โบกี้รถไฟ

อยู่แถวชุมทางบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นลวดลายออกมาแบบนี้เลย
กราฟิตี้ก็คือการที่เอาสีไปเขียนหรือไปพ่นตามฝาผนัง
แต่ว่าเขามาทำกับโบกี้รถไฟแบบนี้นะคะ

มันทำให้จะต้องเอาทั้งโบกี้ไปทำเสียสีใหม่หมดเลย
มูลค่าความเสียหายประมาณสี่แสนบาทเนี่ยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะ
เขาโพสต์ภาพขบวนรถไฟดีเซนรางถูกคนร้าย
เอาสีสเปรย์มาพ่นใส่ข้างตู้โดยสาร

ที่สถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมาค่ะ
ต่อมานะคะนายสถานีชุมทางบัวใหญ่
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับสพบัวใหญ่
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุโดยชุดสืบสวน
เขาติดตามจับกลุ่มอย่างไรเขาแกะรอยค่ะ
แกะรอยจากเพจกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่ชื่นชอบการพ่นสีสเปรย์
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มกราฟิตี้นะคะ
ในพื้นที่ที่เขาทำงานอยู่
แต่ว่าเป็นอาคารร้างแถวสถานีรถไฟ
ตรงข้างทางรถไฟเขาก็มีการใส่ภาพช่วงของการทำงาน
ใส่เพลงไว้ในเพจของเขา
ให้คนที่ชื่นชอบลักษณะเดียวกันกราฟิตี้เหมือนกันเข้าไปดู
นี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญของตำรวจค่ะ
แกะรอยจากตรงนี้นี่แหละ
เพราะว่าจุดนี้คือสะพานข้ามทางรถไฟ
ในพื้นที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
แต่เป็นผลงานเมื่อช่วงปลายปีนะคะ
ตำรวจเอามาเทียบว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
สรุปปรากฏแล้วได้ตัวนะคะ
เพราะว่าตำรวจสพบัวใหญ่และตำรวจสพคง

ไปจับกลุ่มตัวนายชนะทิพย์สหัตถีอายุยี่สิบเจ็ดปี

หลังจากสืบทราบว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้สีสเปรย์

โดยจากการสอบปากคำเบื้องต้นชนะทิพย์เขารับสารภาพ
ผมทำเองครับทำไปเพราะคึกขนอง
ถามว่าทำคนเดียวหรือเปล่าภาพมันใหญ่มันโตขนาดนี้

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะ

ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่
แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งเป็นยวดยานที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะ
และร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
ก่อนจะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ทราบนะว่าวัยรุ่นเนี่ยรักศิลปะแต่ว่าไปทำให้ถูกที่ถูกทางนะ